ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะ

แล้วก็ไปจี้นะคะกระเป๋ารถเมย์คนขับรถเมย์นะคะ

พูดคุยจนสุดท้ายถึงจะจบเหตุนี้ได้นะคะ
เราไปดูบรรยากาศในช่วงที่เขาเอาแม่เนี่ย
มาคุยกับคนร้ายรายนี้หน่อยค่ะ

นี่แหละค่ะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนที่อยู่บนรถเมย์เนี่ยนะคะ
เขาก่อเหตุเมื่อประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ

วิ่งไปจนสุดสายแล้วเขาก็จอดให้ผู้โดยสารลงบนถนนแฮปปี้แลนด์นะคะสายหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนี้นั่งอยู่เบาะหลังคนขับ
มือของเขาถือปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ
ก็ขึ้นมาบนรถตั้งแต่อนุสวรีชัยสมรภูมิค่ะ
นั่งหลับอยู่ที่เบาะหลังสุดจนถึงปลายทางก็ไม่ลง
กระเป๋ารถเมย์ก็เดินไปบอกว่าหมดระยะแล้ว
คนร้ายลุกขึ้นมาหาแล้วชักอาวุธปืนออกมา
บอกว่าให้ขับไปส่งที่อนุสวรี
แล้วทุบไปที่ท้ายทอยของคนขับรถเมย์ค่ะ
คนขับรถเมย์เนี่ยก็ใช้วิธีออกอุบาย
บอกว่าเดี๋ยวขอไปเซ็นใบออกรถก่อน
จังหวะนั้นนะคะก็รีบเปิดประตูคนขับ

จีบกระเป๋ารถเมย์อยู่บนรถค่ะ
ปิดประตูรถนี่ค่ะนี่ทุบทุบหัวคนขับไปแล้วนะคะ
แล้วบอกว่าให้ขับไปส่งที่อนุสาวรีชัยนะคะ

บอกว่าขอลงไปเซ็นเอกสารก่อนแล้วเดี๋ยว จะขับไปส่งแล้วหนีลงไปเลย อ่า ครับ
ตอนนั้นเหลือกระเป๋ารถเมย์อยู่คนเดียวนะคะ
กระเป๋ารถเมย์ใช้จังหวะตอนที่คนร้ายคุยโทรศัพท์หลังรถ
เปิดกระจกฝั่งซ้ายด้านหน้ารถกระโดดหนีลงมาได้
นี่เรามีภาพจำลองให้ดูด้วย
กราฟิกเราทำให้ดูเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ

ใช่นะคะคือแล้วเขาก็เหลืออยู่เขาอยู่บนรถคนเดียว
เจ้าหน้าที่ก็พยายามคุยเจรจาอยู่นานนะคะ
ไม่ยอมลงมามอบตัวคุยไปจนกระทั่งตอนตีหนึ่งครึ่ง
แม่ของคนร้ายเนี่ยเดินทางมาถึงตำรวจเอาเครื่องขยายเสียงให้แม่คุยกับลูก
แม่ก็ต้องหวานล้อมค่ะบอกอย่าทำอะไรแบบนี้นะคะ
คิดถึงแม่ด้วยให้ตั้งสติ
แม่เนี่ยเรียกคนร้ายบอกว่าเฟิร์สตั้งสติตั้งสตินะ
แล้วเขาถึงยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้ขึ้น
โทรศัพท์ใกล้จะหมดนะคะ
จนกระทั่งเกือบตีสองค่ะตอนนั้นตีหนึ่งกับอีกห้าสิบหกนาที
หน่วยอรินทราชยี่สิบหกมาค่ะคุณผู้ชมแล้วเข้าชาร์จตัวในเฟิร์ส
บนรถเมย์สายแปดจุดนี้มีภาพนะคะ
กล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะคะ
แล้วก็คุมตัวไปที่สนราชพร้าว
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เมื่อคืนไปสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายพีรณัฐแสงจันทร์
หรือที่แม่เขาเรียกว่าเฟิร์สนั่นแหละนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
พักอยู่ที่แฟลต์ดินแดงเป็นลูกจ้างชั่วคราว
แล้วตกงานมา สี่ห้า เดือนแล้ว เครียดเรื่องปัญหาส่วนตัว
เรื่องการเงินเรื่องการเมืองด้วยนะคะ
แล้วเขาตรวจปัสสาวะเนี่ยก็พบว่ามีสารเสพติดสีม่วงนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานวงเหนียวกักขังและข่มขืนใจ
โดยใช้อาวุธเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
สำหรับวัตถุคล้ายอาวุธปืนเนี่ยทางพนักงานสอบสวนได้ส่งไปกองพิสูจน์หลักฐานแล้ว
ว่าเป็นอาวุธปืนจริงหรือไม่นะคะเพื่อประกอบสำนวนการสอบสวน
ก็ผลออกมาก็เป็นบีบีกันไม่ใช่ปืนจริง
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าคนร้ายมีประวัติอาทยากรค่ะ
มีหมายจับในคดีชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อที่ท้องที่สนบังซื้อ
ก่อเหตุเมื่อเจ็ดกรกฎาคมตอนนั้นก่อเหตุได้เงินไป แปดพัน บาท
นี่ขึ้นมาบนรถเมย์แล้วก็จี้นะคะจับคนขับกระเป๋ารถเมย์เป็นตัวประกันค่ะ
จากเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับไม่มีใครรู้สึกได้หรอกว่า
วินาทีที่ตัวเองโดนปืนจ่อหัวเนี่ยมันเป็นยังไง
วันนี้ทีมข่าวไปคุยฮะกับพี่คนขับรถกับพี่พนักงานเก็บสตังค์หรือกระเป๋ารถเมย์
เล่าให้ฟังถึงวินาทีที่โดนปืนจ่อหัวนี่คือพี่สายันเริกพิจิตรนะครับ
ท่านอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับรถเมย์เล่าก่อน บอกว่าตอนเกิดเหตุตกใจมากน้องเอ้ย
สั่นทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะผู้ต้องหาเนี่ยเอาปืนมาจ่อหัวอยู่
ได้ยินผู้ต้องหาพูดว่าเกลียดตำรวจนะตลอดเวลาผู้ต้องหาจะถือขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วก็พูดขู่ว่ายิงคนตายมาแล้วนะที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ขณะที่นางสาวนวลพันธ์ม่วงจีบอายุสามสิบปีเป็นพี่พนักงานเก็บสตางค์หรือกระเป๋ารถเมย์เนี่ยนะฮะ
ช่างสังเกตนะคือพี่เขาบอกสังเกตได้ชัดเลยนะว่าผู้ต้องหามีอาการเครียด
นั่งคุยโทรศัพท์กับแม่ตลอดเวลาโอ้โหเธอนะฮะเก็บรายละเอียดได้จริงๆตอนเดินไปเดินมาทำงานเนี่ยฟังอยู่ตลอด
แล้วจับใจความได้ว่า ผู้ชายคนนี้นะหนีออกจากบ้านมา สองสาม เดือนแล้วก่อนหน้านี้เคยมีงานทำ
ก็ร้องขอชีวิตนะครับผู้ต้องหาก็บอกว่าเขาจะไม่ทำร้ายเอาลองฟังพี่เขาเล่าหน่อยฮะ
แต่ว่าเขาพูดอะไรหนูเอออตามหมดทุกอย่างเขาพูดว่ายังไงบ้างตอนที่เขาเขา
ก็ด่าตำรวจอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเกลียดตำรวจไม่สนใจประชาชนตาดำคนจนจนสนใจแต่คนรวย
เขาบอกว่าผมไม่ทำอะไรคุณหรอกนั่งเฉยทำตามที่ผมบอกก็พอผมไม่ได้อยากยิงคุณ

ชักปืนปั้งตรงข้างหลังแล้วผมแล้วเขาก็เดินชัก

จ่อหัวผมกับคนขับกระบะ

เวลาปืนจ่อแล้วเราไม่คิดว่า

แล้วเขาก็มีออกอาการเลย

ตื่นเต้นไปกับพี่สองคนนี้เขาเลยนะ

เล่าบอกว่าได้คุยกับพ่อเลี้ยงนะฮะ
แล้วก็แม่ของผู้ต้องหาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่มีครอบครัวนะ
และมีพฤติกรรมเคยเสพยานะครับแล้วก็ทะเลาะกับพ่อกับแม่
หนีออกจากบ้านคาดว่าระหว่างนั้นนะครับ
อยู่กับเพื่อนที่แฟลต์ดินแดงนะฮะแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
อาจจะไปร่วมชุมนุมแล้วก็ไม่มีเงินกลับบ้าน
อันนี้เขาเล่ามาอีกทีนะครับ